ถึงเรื่องออนไลน์เนี่ยนะคะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี้
เพราะเป็นภาพหนึ่งที่มีการแชร์กันไปเยอะทีเดียว
เป็นภาพของคุณตาคนนึงค่ะ ปกติเนี่ยเวลาอยู่กลางสี่แยก
เราไม่อยากจะไปหยุดหรอกมันอันตรายแต่คุณตาท่านนี้หยุดค่ะ อ่าครับ
หยุดเพื่อที่จะกรอบข้าวสารที่มันหล่นลงไปเก็บขึ้นมา นี่ค่ะ โอ้โห
แล้วตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงกลางวันซึ่งแดดร้อนมากนะคะ
มันหล่นมันแตกมันรั่วหรือยังไงครับคุณวราพร
คือเขาบอกว่ามันแตกแล้วคุณตาเนี่ยเห็นคุณตาก็เลยเก็บขึ้นมา
ของคุณสิริดารานะคะก็โพสต์ภาพของคุณลุง
ดิฉันว่าคุณตานะเพราะว่าท่านก็อายุมากแล้วนะคะ
กรอบข้าวสารที่หล่นกระจายเกลื่อนถนนกลางสี่แยกไฟแดงกลับใส่ถุง
เธอบอกว่าเธอเห็นแล้วเธอสงสารนะคะถุงข้าวสารเนี่ยมันแตกกลางสี่แยก
คุณตาไปเก็บแบบนี้จะเหลือสักเท่าไหร่นะคะเนี่ยค่ะเธอก็เลยยื่นเงินให้คุณตาหนึ่งร้อยบาท
แล้วเธอก็บอกว่าคุณลุงเนี่ยไม่มีที่อยู่เป็นของตัวเอง
เช่าที่ดินอยู่เป็นรายปีนะคะญาติพี่น้องไม่แน่ใจ
อยู่กับหมาอยู่กับไก่บ้านไม่มีไฟไม่มีน้ำนะคะ
พอภาพนี้เนี่ยโพสต์ออกไปก็มีผู้มาแสดงความคิดเห็น
แล้วแชร์ไปเยอะเลยคุณนัทพงศ์ นี่บ้านแกฮะ สภาพนี่ไม่อาจจะเรียกว่าเป็นบ้านได้เลยนะ
ใช่มันแค่กันฝนกันลมได้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ
เนี่ยค่ะคนก็แชร์กันไปหลายคนก็สงสารคุณลุงอยากจะช่วยเหลือนะคะ
ตามกำลังเท่าที่มีนะคะล่าสุดมีข้อมูลนะคะ
อัปเดตมาบอกว่าทางส่วนท้องถิ่นค่ะเทศบาลตำบลบ้านใหม่หนองไซ
ที่อรัญญประเทศสะแก้วก็นำสิ่งของพร้อมข้าวสารหนึ่งถัง
ไปให้คุณคุณตาแล้วนี่ค่ะนี่ค่ะก็ได้รับมอบได้รับความช่วยเหลือนะคะ
เรียบร้อยแล้วแล้วผู้สื่อข่าวก็ไปพบกับคุณตาท่านนี้นะ
คุณตาแอ้กันเถื่อนท่านอายุหกสิบแปดปี
อย่างที่เราเห็นล่ะค่ะเป็นกระท่อมไม่มีบ้านเลขที่นะคะ
อยู่ที่จังหวัดสาแก้วตอนนั้นเนี่ยคุณตาบอกว่า
กำลังจะไปเอาของที่ตู้ปันสุก แล้วระหว่างทางเนี่ย ครับ
เห็นคนทำถุงข้าวสารแตกกลางสี่แยกก็เสียดายไงฮะ
ก็เลยไปมันตกอยู่กลางถนนก็เลยไปกรอบขึ้นมาจะเก็บนะคะ
ก็ไปเจอคนใจดีมอบเงินให้หนึ่งร้อยบาทให้ไปซื้อถุงใหม่ อืม
นี่ค่ะโอ้โหสี่แยกก็อันตรายนะ
แต่ข้าวก็สำคัญ ข้าวแบบเนี้ย
คุณผู้ชมบางบ้านซื้อถุงละห้าโลห้าโลตามห้างใช่ไหมครับ
นี่คือข้าวสารแบ่งขายเป็นกิโลกิโลนะฮะซื้อมาแบบนี้เพราะว่ามีตังค์เท่านี้แหละ
อืมใช่ เองเขาทำหล่นหรอกพอดีผมไปคอย รับอาหารอยู่ตรงนั้น
ไปเก็บเขาไม่เอาแล้วอะ อย่างนั้นรถมันก็เหยียบกระจุยกระจายเนี่ยมันเลยปาดอ๋อครับครับ
ครับ ขอขอบคุณมากทุกคนที่ช่วยเหลือผม ครับ
นะฮะก็ เอาใจช่วยนะขอบคุณคนที่ได้ช่วยเหลือแล้วก็เห็นใจคุณตาด้วยนะครับ